เพราะว่าช่วงนี้เบรกนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
เดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อเนื่องไปดูหาย

ถ้าหายทองคำเนี่ยจะต้องเต้นด้วย
แต่ว่าหายนี้ที่จะพาไปไม่ต้องเต้น
เพราะว่าเป็นหายโบราณที่เขาขุดพบมาสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์
โอ้โหไปกันแบบด่วนเลยล่ะครับ

ดูคือสภาพมันยังดีอยู่น้องใบตอง
มีรูปสลักเป็นมังกรสามตัวที่สองสามีภรรยาชาวสุรินขุดพบได้
ตอนนี้นะครับเขาก็นำมาไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ย้ำอีกครั้งนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด
หมู่แปด บ้านเลขที่เขา
ซึ่งก็อยู่ที่บ้านสโนกตำบลไพรอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้บูชากันแล้วครับได้ยินมาแบบนี้
แล้วก็ชาวบ้านเขาก็เล่าว่าขุดพบเนี่ยนะครับ
ตอนแรกเนี่ยไปจ้างแบ็คโฮมาขุดเตรียมพื้นที่ในการทำนา
แต่พอขุดลงไปได้สักพักสักระยะหนึ่งไปได้สักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เขาชี้ให้ดูเลยก็ได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิด
เขาว่าแบบนั้นโอ้โหมีเสียงระเบิดด้วย
ก็ไปดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเจอหายดังกล่าวนี่แหละครับ
ฝังอยู่ในดินเป็นหายดินขนาดใหญ่สีขาวความสูงประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตร
ใกล้กับปากหายอย่างที่บอกมีมังกรสามตัวมีหูรอบปากหายหกหู
แปลกอยู่เหมือนกันนะเออนี่แหละครับขาวโพลนเลยครับทีนี้
เพราะว่า ยังสภาพดีอยู่แล้วที่บอกที่บอกว่าขาวเนี่ย สภาพดีจริง
ชาวบ้านเขาพอทราบข่าวมาก็แห่แหนกันไปกราบไหว้
แต่ละคนก็พกแป้งกันไปเป็นกระปุกกระปุกอะ ตอนแรกหายไม่ได้สีนี้เหรอคะ?
ไม่แน่ใจไม่น่าจะเป็นสีนี้นะแต่สุดท้ายเป็นสีขาวอย่างที่เห็น
เขาบอกว่ามาขอเลขเด็ดกันอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ห้ามกันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
บางคนก็นำเลขที่บ้านของเจ้าของบ้านที่เขานำหายมาเก็บไว้เนี่ย
ไปคำนวณเป็นหลักสูตร มีสูตรคงสูตรคูณ
ตอนนี้คณิตศาสตร์ชาวบ้านที่นี่เขาคิดกันเก่งมาก
แต่ผมไม่รู้ว่าสิว่าเขาคิดออกมาแล้วได้จำนวนเลขอะไรยังไง

แล้วก็ไม่กล้าบอกคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวทางกศธชเขาจะมาเล่นงานเราเอานะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ
เขาบอกว่าพอเอาหายมาไว้ที่บ้านแล้วเนี่ย
ลูกสาวของเจ้าของบ้านเห็นเงาดำบริเวณบ้านเนี่ยเป็นประจำเลย
แล้วบางทีนะกลางดึกก็ได้ยินเสียงคนอาบน้ำ
แล้วพอลงมาดูเนี่ยก็ไม่พบใครด้วย
โอ้โหมีเรื่องราวแบบนี้ให้ได้ ติดตามกันด้วยนะไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
แปลกดีนะครับพอเอาหายมาไว้แบบนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่าเราไปเล่าไปฟังมาจากชาวบ้านที่เขาเล่ากันมาอีกทีนึง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
มาตรวจสอบเจ้าหายเนี่ยใบนี้ว่ามันอยู่ในยุคใดสมัยใด

หาความจริงกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะ

คือให้ดูเป็นเรื่องของความเชื่อแล้ว ก็ให้ดูว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเขามากันเยอะจริงนะ อา
ใช่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ